ไปดูสถานการณ์ที่เป็นจุดวิกฤตกันหน่อย
ก็คือที่อำเภอบางสะพานที่ประจวบคีริคันนะคะ

แต่ว่าในวันนี้สถานการณ์ก็เริ่มจะคลี่คลายแล้วค่ะ
โรงพยาบาลบางสะพานที่หลายคนเป็นห่วง

วันนี้เปิดให้บริการได้แล้วนะคะ
แต่ว่าจากรายงานของทีมข่าวคุณนิ่มนวลสุพรรณยศ

ไปสำรวจแล้วยังคงมีหลายครอบครัวค่ะ

คือต้องนอนอยู่ริมถนนเพราะว่าเข้าบ้านไม่ได้

ไปติดตามกันกับผู้สื่อข่าวของเรากันเลยค่ะ

ยังมีประชาชนอีกกว่า ยี่สิบ ครอบครัวค่ะ
ที่น้ำยังท่วมขังบ้านเรือนนะคะ
จนต้องมาอาศัยหลับนอนบนพื้นผิวถนนค่ะ
ขณะที่หลายหน่วยงานนะคะช่วยกัน
ทำให้โรงพยาบาลบางสะพานค่ะ
สภาพภายนอกแม้จะยังดูไม่เข้าที่เข้าทางนัก

ก็พร้อมให้บริการประชาชนแล้ว

ทางกระทรวงสาธารณสุขได้จัดทีมแพทย์และพยาบาล

ผลัดเปลี่ยนให้ทีมแพทย์พยาบาล

ได้มีเวลากลับไปดูแลบ้านเรือนของตัวเองนะคะ
ซึ่งถูกน้ำป่าท่วมเหมือนกันค่ะ

เป็นการมาตามใบนัดของแพทย์

ประชาชนยังสามารถเดินทางไปพบแพทย์สนาม

คือที่หนึ่งค่ะอบตกำเนิดนพคุณ

โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลร่อนทอง

ก็จะประสานส่งตัวไปยังโรงพยาบาลเมืองประจวบ

ส่วนที่โรงพยาบาลและพื้นที่โดยรอบนะคะ

ซึ่งยังต้องรอการปรับปลาส่วนภูมิภาค

ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรค่ะ

และนี่ก็คือบรรยากาศสดเช้านี้เลยนะคะ

ทีมข่าวเข้ามาสำรวจที่นี่

ขึ้นมานอนรวมกันบนถนนกว่ายี่สิบครอบครัวค่ะ

เพราะว่าน้ำป่ามาแรงและเร็วมากนะคะ

พูดคุยกับคุณป้าท่านหนึ่งนะคะ
ที่ขึ้นมานอนอยู่ริมถนน
คุณป้าคะมานอนที่นี่กี่คืนแล้วคะ

สี่คืนแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างคะ

เรานอนบนถนนนะกลัวรถเวลามันวิ่งมา

ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างคะ?

น่าแปลกใจนะคะที่ชุมชนแห่งนี้ค่ะ
อยู่ติดกับคลองแม่ลำพึงนะคะ
เพียงแค่ไม่กี่เมตรเท่านั้นค่ะ

เดี๋ยวเราไปดูสภาพข้างหน้านะคะ

นอนอยู่ที่นี่ประมาณสิบคนด้วยกันนะคะ

ทำไมน้ำยังท่วมขังสูงสภาพพื้นที่มันเป็นยังไงคะตรงนี้

อยู่ติดคลอง

แล้วที่มันระบายไปไม่ได้นี่เพราะอะไรอะคะ

มันมีมันมีทางมันไม่มีร่องน้ำไหลมันอยู่ในร่ม
หลายคนยี่สิบกว่าคน น้ำเยอะ มันจะแห้งหรือเปล่าไม่รู้เลย แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะคะคุณผู้ชม
ฝั่งตรงข้ามเป็นวัดท่ามะนาวค่ะ
ภายในนะคะมีพระสงฆ์อยู่รวมกันทั้งหมดสิบเอ็ดรูปนะคะ
อ่า ออกไม่สามารถออกมาบินทบาทได้ค่ะ
ชาวบ้านนะคะก็ต้องรับอา
บริจาคนะคะแล้วก็พายเรือนำไปส่งให้ภายในวัดค่ะ และนี่ก็คือ
สภาพความเดือดร้อนนะคะที่ยิ่งสำรวจก็ยิ่งพบเจอนะคะแล้วก็ชุมชนบ้าน
ท่ามะนาวแห่งนี้ค่ะหลังจากน้ำลดแล้วนะคะก็คาดว่ายังต้องนอนอยู่
บนถนนนี้ต่อไปอีก สองถึงสาม วัน หลังจากนี้ถึงจะมีการฟื้นฟูบ้าน
เรือนนะคะไปพร้อมกับการเยียวยาและฟื้นฟูจิตใจของตัวเองค่ะ
นิ่มนวลสุพรรณยศข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากชุมชนบ้านท่ามะนาว
อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ